เรื่องของน้องชมพู่ตายได้อย่างไร
มีคนฆ่าหรือสุดท้ายน้องชมพู่เสียชีวิตเองนะครับ
ถ้านับมาถึงวันนี้วันที่หกสิบสามแล้ว
หลังจากที่น้องชมพู่หายไป
แต่ถ้าพรุ่งนี้ สิบสี่ กรกฎาคมก็เท่ากับครบ สอง เดือนพอดี
กับช่วงที่น้องชมพู่เนี่ยช่วงที่เจ้าหน้าที่พบศพน้องชมพู่
เพราะว่าคุณผู้ชมน้องชมพู่หายไปจากบ้านนะครับ
ก็คือ สิบเอ็ด พฤษภาคม เจ้าหน้าที่พบศพ สิบสี่ พฤษภาคมในช่วงค่ำนะครับ
ตอนนี้ สาม ประเด็นที่ต้องติดตาม
เรื่องของความขัดแย้งในครอบครัว
นะครับใครจะออกมาแฉอะไรกันยังไงนะฮะสอง
เรื่องของไลน์ปลอมที่แม่ชมพู่ได้รับไลน์หนึ่ง

บอกว่าถ้าแม่ชมพู่อยากจะยุติคดีปิดคดีซะ
จ่ายเงินอะไรมานะครับทางตำรวจมีการตรวจสอบแล้ว
และอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของผลชนะสูตรศพน้องชมพู่คุณ
ตอนนี้นะครับผลชนะสูตรศพน้องชมพู่นะฮะออกมาแล้วจากสามสถาบันครบถ้วน
แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบมีเอกสารให้สื่อมวลชนได้อ่านได้เห็น
ก็คือผลชนะสูตรจากที่แรกคือโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งที่นี่นะฮะ
ก็มีคุณหมอศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์นะฮะ
นายแพทย์ชำนาญการนิติเวศโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ชนะสูตรนะครับ ส่วนที่ที่สองที่ชนะสูตรก็คือ
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ และอีกที่หนึ่งก็คือ
โรงพยาบาลดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เรื่องของผลการชนะสูตรศพ
ของทั้งสามสถาบันเราดูรายละเอียดการรายงาน
การตรวจศพซะหน่อยไหมคุณ น้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณ ค่ะ
ตรวจที่นี่ก่อนเลยโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานี เรื่องของการพบศพ
คือคุณหมอศักดิ์สิทธิ์ได้รับศพมาตรวจช่วงบ่ายกว่า
ของวันที่สิบห้าพฤษภาคม ผลการตรวจสภาพศพภายนอกเป็นยังไงครับ
ศพเด็กหญิงรูปร่างสมส่วนนะครับ ไม่พบเสื้อผ้าสภาพศพ
ผิวหนังแห้งคล้ำเริ่มเน่าปรากฏหนอนแมลงชัยออกจากช่องปาก
และรูจมูกตาแห้งเบ้าตาลึกร่างกายส่งกลิ่นเน่า
ปรากฏสิ่งตรวจพบสำคัญดังนี้นะครับ บริเวณบาดแผลถลอกขูดขีดตามร่างกายและแขนขากระจายเป็นหย่อมๆ
บริเวณรอบปากถึงแก้มสองข้างคอด้านซ้ายและไหล่ซ้าย
ปรากฏลักษณะผิวลอกไม่พบบาดแผลบริเวณช่องคลอด ค่ะ
เยื่อพรมจารีไม่ฉีกขาดลักษณะครบวงสมบูรณ์
ทวารหนักขยายเล็กน้อยแต่ไม่พบบาดแผลหรือการบาดเจ็บนี่สำคัญนะ
เอ็กซาเรย์ศีรษะร่างกายแขนขาไม่ปรากฏกระดูกหัก ศีรษะไม่ฟกช้ำกะโหลกไม่แตก
กระดูกสันหลังคอไม่หัก อันนี้มันจะบอกอะไรได้บ้างคุณ
เหมือนว่าไม่ได้ถูกทำร้ายนะ ส่วนเรื่องของทรวงอกและช่องท้อง
กระดูกหายปลาร้ากระดูกซี่โครงอะไรไม่หักนะครับไม่พบลักษณะเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอด
ปอดสองข้างและหัวใจเริ่มเน่าเนี่ยนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ระบุรายงานการตรวจศพ
จากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
ท้ายของรายงานเขียนว่าเหตุตายโดยตรงคือระบุเหตุตายไม่ได้
เนื่องจากศพเน่า ใช่ค่ะ ส่วนตามความเห็นของพนักงานแยกธาตุของสถาบันนิติเวชวิทยา
เนี่ยนะคะอันนี้ก็เขียนรายละเอียดมาพูดถึงเรื่องของสภาพศพเนี่ย
ก็บอกว่าสภาพศพผิวหนังค่อนข้างแห้งแล้วก็พบหนอนในรูจมูกแล้วก็ช่องปาก
ผิวหนังสีคล้ำแล้วก็ผิวหนังของศพเย็นแล้วก็เขียนว่าเขียนว่า
จากการตรวจเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยนะคะคือก็ ไม่พบร่องรอยการฉีกขาด
บริเวณอวัยวะเพศภายนอกแล้วก็ทวันหนักทีนี้ก็ เก็บสิ่งที่ตกค้างเนี่ย
มีการไปตรวจต่อแล้วก็บอกด้วยว่าเสียชีวิตมา
อันนี้เหมือนกันเลยคือเสียชีวิตมานานกว่าสิบแปดชั่วโมง ครับ
แล้วก็จะมีการส่งศพไปชนะสูตรพลิกศพเพื่อหาสาเหตุการตายต่อไป
เพราะเขาระบุว่าไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ จากทั้งสองสถาบันนะฮะ
ก็เขียนมาคล้ายกันนะครับแต่ว่าทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณหมอศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ของ สรรพสิทธิประสงค์เนี่ยคุณหมอบอกว่าสมองและปอดของน้องเนี่ย
ไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ บอก
มองว่าหากไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายก็ยังมีความเป็นไปได้
กรณีเด็กพัดหลงป่าจนขาดอาหารขาดน้ำเสียชีวิต เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งที่สำคัญก็คือ
มีข้อมูลล่าสุดนะครับมาจากทางตำรวจรายงานข่าวจากทางตำรวจแจ้งออกมาว่า
ผลแพทย์พบความเป็นไปได้ในระยะเวลาการเสียชีวิตของน้องชมพู่ในวันที่เกิดเหตุ
คือถ้าเวลาเร็วที่สุดของการเสียชีวิตคือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
และช้าที่สุดคือเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สิบสาม พฤษภาคม
ขออภัยของวันที่สิบสามพฤษภาคมมันก็จะไปสอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ที่บอกเสียชีวิตแล้ว
ตอนที่พบศพเนี่ยประมาณนานกว่าสิบแปดชั่วโมงนะครับแต่ทีนี้ฮะ
เรื่องของการเสียชีวิตนานกว่าสิบแปดชั่วโมงคือถ้าน้องชมพู่เนี่ยนะครับ
เข้าป่าไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมตั้งแต่ช่วงเช้าและชาวบ้านไปพบศพ
แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจศพก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ในช่วงค่ำ คุณก็ลองย้อนกลับไปว่าน้องน่าจะเสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบศพคือเสียชีวิตมาแล้วสิบแปดชั่วโมงอืม
มันเท่ากับเป็นช่วงเวลากี่โมงอะไรยังไงนะฮะ ใช่ค่ะทีนี้
สามประเด็นที่บอกที่ตั้งสมมุติฐานเอาไว้เนี่ยนะคือหนึ่งน้องอาจจะเดินหลงป่า
แล้วก็ไปเสียชีวิตเองด้านบนเพราะว่าวันนั้นที่น้องหายไปอะ
อุณหภูมิมันสูงค่ะคุณผู้ชม สี่สิบสอง องศา ซึ่งมันก็ร้อนมาก
สองก็คืออาจจะมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปแล้วก็น้องเสียชีวิตเพราะขาดอาหารขาดน้ำ
ส่วนสมมติฐานที่สามก็คือน้องอาจจะเสียชีวิตเองด้านล่างเขา
แล้วก็มีคนนำศพขึ้นไปไว้เพื่ออำพลางคดีแล้วก็มีการจัดฉาก อืมนะครับ
ก็ถ้าเสียชีวิตมาแล้วสิบแปดชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบเนี่ย
มันน่าจะเกิดขึ้นคือกลางคืนของคืนวันที่สิบสาม
เข้าสู่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมช่วงตีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ
ทีนี้ครับเรื่องนี้ทั้งพ่อแล้วก็แม่ของน้องชมพู่นะครับ
ยืนยันตรงกันบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่น้องจะเดินขึ้นเขาไปเอง
เพราะด้วยความหิวน้องคงเดินไปไม่ถึงตรงนั้นหรอกนะฮะ
เดินไปไกลตั้งเป็นกิโลกิโลสองกิโลสามกิโลแบบนั้น
ไหนจะเสื้อที่อยู่ห่างจากศพหรือว่าเรื่องของผมที่โดนตัดอีก
ทั้งหมดเนี่ยน้องคงไม่ได้ถอดเสื้อเองน้องคงไม่ได้ตัดผมเอง
ทั้งหมดอาจจะมีคนทำก็ได้ฟังเสียงแม่น้องชมพู่หลังจากที่ได้รับทราบ
เกี่ยวกับผลชนสูตรที่ยืนยันออกมานะฮะ
ถ้าน้องเดินไปเองนะจะย้อนมาอีกน้องเดินไปเองคือวันที่สิบเอ็ดทั้งวัน
แม่ว่าน้องไม่น่าจะเดินขึ้นไปถึงจุดนั้นอืมครับเพราะว่าน้องหิวอืม
ถ้าเกิดว่าน้องเสียชีวิตประมาณสามวันก่อนที่จะแพทย์จะได้ตรวจ
มันก็น่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดหรือไม่ก็สิบสองนะ
ว่าเวลาแค่นี้น้องคงเดินไปไม่ถึงอืมครับถ้าน้องเดินไปเองนะ
ค่ะถ้าน้องไปเองถ้าไม่มีคนพาไปอืมแต่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะใช่ไหมครับอืมค่ะอยากให้จับคนร้ายได้เร็วเหมือนกัน
คือมัน ทรมานนะ คนที่อยู่ ข้างหน้านี่คือทรมานคนที่เหลืออยู่นี่
ที่เห็นตามข่าวนะอืมเสื้อผ้าน้องก็ไม่ได้ใส่อืม
แล้วใครถอดให้น้องอะ อืมหมายถึงว่าศพใช่ไหมครับ ศพนั่นแหละ
อืมใครถอดให้น้อง อืม น้องถอดเสื้อผ้าเองหมดเลย
ก็อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้ไหมครับเป็นไปไม่ได้ถ้าถ้ากางเกงน้อง
น้องอาจจะถอดได้ถ้าเสื้อน้องถอดไม่ได้ ทำไมฮะ
แล้วแล้วผมล่ะผมใครตัดผมน้อง คือถ้าน้องขึ้นไปเอง
น้องก็จะไม่ตัดผมอยู่แล้ว ใช่ไหม ใช่ จะเอาอะไรตัด
แล้วจะตัดทำไมใช่ไหม อันนี้เป็นความคิดความเห็นของพ่อและแม่นะครับ
แต่ว่าเรื่องของช่วงเวลาการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
คือตอนนี้มันยังไม่แน่ชัดไงคุณนะบ้างก็ว่าตอนไปพบศพ
น้องเสียชีวิตมาแล้วสิบแปดชั่วโมงถ้าผมตีย้อนเวลาไป
มันก็สักประมาณตีหนึ่งของข้ามคืนวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคม
หรือบ้างก็ว่าถ้าน้องเสียชีวิตเร็วสุดคือบ่ายสองโมงครึ่งของวันที่สิบสองพฤษภาคม
ช้าสุดก็คือบ่ายสองโมงครึ่งของวันที่สิบสามพฤษภาคม
เท่ากับมันก็ผ่ามาถ้าไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ สี่สิบแปด ชั่วโมง ใช่
แต่ทีนี้จะดูยังไงว่าเอ๊ะมันดูจากอะไรได้บ้างคุณผู้ชมคุณผู้ชมยังจำรายงานการตรวจสภาพศพได้ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ที่เรารายงานให้คุณผู้ชมฟังว่าเจอหนอนแมลงออกจากปากแล้วก็รูจมูกของน้อง
ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ก็ระบุนะพวกหนอนแมลงวันในศพของน้องเนี่ยมันจะบ่งชี้ถึงการเสียชีวิตของน้องได้ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับวงจรชีวิตของแมลงวัน
เรื่องนี้คุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธก็มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนอนแมลงวันในศพของน้องเนี่ยนะคะ
บอกว่าหนอนที่อยู่ตามศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากที่แมลงวันก่อนนะเข้าไปวางไข่ตามจุดเปิดของร่างกาย
จุดเปิดของร่างกายมีอะไรบ้างก็พวกปากจมูกรูหูหรือว่าจุดที่มีบาดแผลเปิดกรณีถ้าโดนยิงโดนแทงเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการที่ แมลงวันเนี่ยจะไปวางไข่
แต่กรณีของศพน้องชมพู่เนี่ยนะคะจะเห็นว่าหนอนเนี่ยเกาะกลุ่มอยู่ที่ปากเป็นจำนวนมากอันนี้คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่สามารถพบเห็นได้หลังจากเสียชีวิต
เพราะว่าหนอนเนี่ยจะบอกระยะเวลาการเสียชีวิตได้ คือปกติแล้วเนี่ยนะคะ พอเสียชีวิตเนี่ยแมลงวันจะมาวางไข่ ใช้เวลามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วัน แล้วก็จะฟักออกมาเป็นหนอน
ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วัน ตอนนี้มันก็ยังคงเป็นตัวหนอนอยู่นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้เชี่ยวชาญเขาเขาก็ใช้วิธีจับตัวหนอนเนี่ยมาวัดขนาด
เปรียบเทียบไซส์หนอนว่าไซส์หนอนประมาณนี้จะใช้ระยะฟักตัวกี่ชั่วโมงกี่วัน แล้วขนาดของหนอนเนี่ยจะบอกระยะเวลาใกล้เคียงกับเวลาที่ศพเนี่ยเสียชีวิตมากขึ้น ครับ
ทีนี้กรณีของน้องชมพู่ถ้าเกิดว่าดูจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นหนอนแล้วน่าจะเสียชีวิตมาสองวันแต่มันก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะสองวันหรือว่าสามวัน คือต้องเอาตัวหนอนเนี่ยมาวัด เปรียบเทียบเรื่องวงจรการเจริญเติบโต ครับ
ตรงนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำได้ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมฟังสิ่งที่คุณหมออธิบายค่ะ
คือถ้าดูตามแล้วเนี่ยนะครับก็นั่นแสดงว่าเป็นตัวหนอนแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสักสองวันแต่จะถึงขั้นสามวันหรือไม่เนี่ยมันต้องวัดไซส์ขนาดของตัวตัวหนอนนะครับ
เพื่อมาเปรียบเทียบว่าโดยปกติแล้วหนอนแมลงวันชนิดนี้นะครับตัวไซส์ขนาดนี้นะครับมันจะมีระยะเวลากว่าจะมาได้ขนาดนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ซึ่งก็ทางผู้เชี่ยวชาญก็สามารถทำได้ครับ
ส่วน เรื่องข้อมูลการผ่าชนะสูตรศพแล้วก็หลักฐานภาพถ่ายศพของน้องเนี่ยนะคะคือบริเวณใบหน้าเนี่ยจะเป็นส่วนที่เน่ามากที่สุดในร่างกาย สีผิวเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรอยเขียวคล้ำดำไม่ได้คล้ำแค่เฉพาะริมฝีปากแต่ว่าคล้ำไปทั้งจมูกทั้งใบหน้าเป็นวงรอบอะค่ะอันนี้ก็เลยต้องไปดูลักษณะสถานที่เกิดเครับ ครับ หตุด้วยอุณหภูมิก็มีความเกี่ยวข้อง
เร็วขึ้นเนี่ยอันนี้ต้องมีเรื่องของแสงเข้ามาเกี่ยวข้องคือถ้าอุณหภูมิสูงมากแน่นอนค่ะคุณผู้ชมมันจะไปเร่งการเน่าให้เร็วขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าบริเวณส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายโดนแสงมาตกกระทบตรงๆมันก็จะเร่งให้การเน่าเนี่ยมันเร็วขึ้น ครับ ทางตำรวจบอกว่าในวันที่ไปพบศพน้องใน

ไม่เคยตีหรือว่าทำร้ายร่างกายลูกมากที่สุดคือตีเบาๆสั่งสอนเพราะน้องดื้อเท่านั้นเองแต่พ่อแม่นะครับก็พูดถึงรูตรงนี้ นะครับพูดถึงรูตรงนี้ว่าน่าแปลกใจเหมือนกัน ถ้าหมอจะบอกว่ามันเป็นรูหรือมันเป็นรอยเหมือนจริงๆแบบ ถูกกดทับโดอืมค่ะ ยหินอะไรต่างๆอาจจะหิน ก้อนเล็กก้อนใหญ่เนี่ยแม่บอกไม่น่าเชื่อ อะเรื่องของร่างกายน้องชมพู่เรื่องของการชันสูตรนะครับทีนี้ครับ อืมๆ ค่ะ
พูดถึงเรื่องของหลักฐานอีกสักนิดหนึ่งหลักฐานในที่เกิดเหตุหลักๆสี่จุดซึ่งมีจุดสังเกตที่ต่างจากที่เราเสนอไปในช่วงที่พบศพน้องชมพู่ครั้งแรกนะครับ
จุดที่หนึ่งช้อนสแตนเลสสี่คันมีเศษพลาสติกสีฟ้าหนึ่งชิ้นอยู่ติดกันห่างกันไม่เกินสามสิบเซนติเมตรมีชิ้นส่วนคล้ายเศษผ้าสีฟ้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ
จุดที่สองคือกางเกงขาสั้นลายโดไรมอนสีแดงตกอยู่บนพงหญ้าอยู่ห่างจากร่างของน้องไปทางขวามือ
แล้วก็จุดที่สี่นะครับคือร่างของน้องชมพู่ที่ไม่สวมเสื้อผ้า
แล้วก็นอนหงายอันนี้เขาบอกว่าเนี่ย
ชาวเน็ตไปจับพิรุษ เกี่ยวกับเรื่องของ จุดต่างๆตรงสี่จุดนี้นะครับ
แล้วก็ไปเทียบกับการไลฟ์ของใครรู้ไหมคุณ ณแตณแตเนี่ย ณแต
ในวันที่ไปค้นหาน้องชมพู่คือวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ณแตมีการไลฟ์สดขณะที่ตามหาหลานบนภูนะครับ
คือชาวโซเชียลเขาตั้งข้อสังเกตในจุดต่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะ
เพราะว่าจุดต่างทางพิสูจน์หลักฐานทางนิติเวศเขาก็ต้องมีรายงานใช่ไหม
ว่าศพน้องอยู่ที่ไหนหลักฐานต่างอยู่ตรงไหน
แต่ทีนี้ชาวโซเชียลก็จับข้อความตรงนี้มาตั้งข้อสังเกตการไลฟ์สดของ
นายนบรินหลาโพหรือว่าณแต่น้าของน้องชมพู่
ว่าตอนที่ไลฟ์เฟซบุ๊กในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
โดยเฉพาะช่วงที่เจอรองเท้าของน้องชมพู่เนี่ย ตัวนาแตได้พูดว่า
ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วน้องน่าจะอยู่บนภูเขา
ซึ่งเขาจะมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านอีกทีและอยู่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้า
ประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตร แต่ว่าตอนไลฟ์เฟซบุ๊ก
ตอนนั้นนะครับยังไม่มีใครเจอร่างของน้องชมพู่
แต่ทำไมนัดแต่ถึงรู้ว่าน้องชมพู่อยู่บนเขา เออ
คุณผู้ชมลองดูช่วงที่นาแตไลฟ์สดกันนะฮะ ตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นนะครับ
เจอรองเท้าน้องแล้วค่ะ อืม ตอนนี้เจอรองเท้าน้องแล้วครับ
ตรงนี้ก็คือมันจะมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้านนะครับ ก็จะเดินทางไปประมาณ
น่าจะ สามถึงห้า กิโลนะครับจนถึงถึงจุดนะครับ
เขา เขาไม่ได้อยู่บนเขาไงแล้วทีนี้คือทำไมณแตไลฟ์แล้วบอกพิกัด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรองเท้าหรือว่าระยะทางของศพ
ก็เลยงงว่าเอ๊ะตอนนั้นน่ะคนที่เขาอยู่บนเขาเขาก็ยืนยันนะ
ว่ายังไม่ได้มีการวัดระยะทางของศพ
ยังไม่ได้มีใครส่งข้อมูลมาบอกนะแต่ อ่าฮะ
ทำไมณแตถึงถึงรู้ข้อมูลได้
เรื่องนี้นะฮะณแตได้ชี้แจงบอกแบบนี้ครับ
ซึ่งเป็นวันที่เจอศพน้องชมพู่
วันนั้นเขาไลฟ์สดจริงสองครั้ง
ครั้งแรกคือช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็น

คือเป็นช่วงที่เจอรองเท้าของน้องแล้ว
ช่วงนั้นน่ะยายตุลได้ขึ้นไปช่วยหาน้องชมพู่แล้วเป็นคนไปเจอรองเท้า
จึงกลับมาที่บ้านของแม่น้องชมพู่เพื่อให้แม่น้องชมพู่เนี่ยดูรูปว่าใช่รองเท้าของชมพู่หรือเปล่า
พอนำรูปมาดูปรากฏว่าแม่ยืนยันว่าเป็นรองเท้าของน้องจริง
ทำให้ชาวบ้านและก็ญาติที่อยู่บ้านของแม่น้องชมพู่ทุกคนเนี่ย
ตอนนั้นไม่คิดหรอกว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแต่รู้แล้วล่ะว่ามันใกล้จะเจอน้องชมพู่แล้ว
ตอนนั้นก็ดีใจเสียงดังกันมากเลยเพราะว่าหาน้องมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยแค่มาเจอรองเท้าก็ดีใจกันแล้วเป็นความหวังว่าจะพบน้องชมพู่
ทีนี้ครับณแตก็เลยบอกว่าก็เลยสันนิษฐานไงแล้วก็พูดไปว่ายังไงน้องก็ต้องอยู่บนเขาแน่นอน
เพราะมันไปเจอรองเท้าแล้วไงส่วนที่บอกว่าจุดที่น้องอยู่เนี่ยมีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้าน
ก็เพราะหมู่บ้านกกอกเป็นเหมือนแอ่งกระทะที่ล้อมไปด้วยภูเขาเท่านั้นเอง
ผมก็ต้องรู้ ภูมิทัศน์นะฮะ สภาพพื้นที่อยู่แล้วผมก็พูดได้สิณแตเขาบอกแบบนี้นะครับ
ด้วยตนเองในความรู้สึกว่าน้องน่าอยู่ข้างบนนะครับคือความหมายก็คือว่าถ้าเจอรองเท้าอยู่ข้างบนอะ
น้องก็ต้องอยู่ข้างบนนะครับหมู่บ้านผมมันเป็นหมู่บ้านภูเขารอบเป็นแอ่งกระทะอยู่แล้วครับ
ที่ใช้คำพูดนั้นบอกว่ามีภูเขาล้อมรอบนะครับ คือตอนนั้นเรา ก็ไม่รู้ว่าน้องชมพู่มีชีวิตหรือว่ายังไม่มีชีวิต ไม่ทราบ
ไม่ทราบยังไม่ทราบนะครับเราก็เลย ไลฟ์ไลฟ์เพื่ออย่างน้อยว่าถ้าน้องลงมาเนี่ย เราจะได้แบบ ดีใจนะครับ
นาแตนาแตและการไลฟ์ครั้งที่สองในวันที่สิบสี่พฤษภาคมมันเป็นยังไง
ณแตก็เล่าให้ฟังบอกว่าการไลฟ์ครั้งนั้นมันช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาทุ่มหนึ่งแล้ว ตอนนั้นไปไลฟ์อยู่ที่บ้านของพี่สาวณแตก็คือน้าตายนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปซึ่งบ้านก็อยู่ใกล้กับบ้านน้องชมพู่นั่นแหละ
ตอนนั้นที่ไลฟ์เนี่ยก็หนึ่งทุ่ม เพราะรู้ข่าวแล้วว่าน้องเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ก็คือชาวบ้านเนี่ยไปพบศพแจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วว่าสุดท้ายน้องชมพู่เนี่ยตายแล้วนะ
ทีนี้ครับเขาตอบไม่ทันพิมพ์ตอบไม่ทันก็เลยตัดสินใจไลฟ์รายงานสถานการณ์เท่านั้นเอง
รับไม่ได้ขึ้นไปอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีรายงานมาให้ครอบครัวได้รู้แล้ว
เขาถึงมั่นใจที่จะไลฟ์นะครับ
ส่วนแม่น้องชมพู่บอกว่าที่ณแตไลฟ์ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย
แม่กับพ่อก็นั่งอยู่ด้วยนั่นแหละ แต่เรื่องนี้แม่ก็ขอให้น้องชายคือณแตเนี่ย
สื่อสงสัยใช่ไหมโซเชียลสงสัยใช่ไหมณแตอธิบายเองดีกว่า
แม่ของแม่เนี่ยขอไม่พูดเรื่องนี้แล้วก็นี่แหละครับ
ก็เป็นที่มาที่ทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์ณแตแล้วก็ณแตก็บอกก็ได้รับแจ้งข่าวสารมา
แตก็รู้ภูมิทัศน์ที่พื้นที่อยู่แล้วณแตรู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งเจอศพหลานก็ไลฟ์สิก็แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะคือก็อยากชี้แจงแหละเพราะว่าเอาจริงชาวเน็ตเขากลายเป็นว่า
ย้อนดูคลิปไลฟ์เก่าไงแล้วก็ไปแบบจับผิดทีละจุดทีละจุดเลย
จับผิดว่าณแตรู้ได้ยังไงไม่ได้ขึ้นไปเอง

ทำไมเหมือนนัดแต่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วรู้ หรือเออ
นาแตเป็นคนวางแผนจัดฉากวางไว้อะไรอย่างนี้
นี่ก็เป็นการคลายข้อสงสัยเราก็ไปสัมภาษณ์ณแตมานะ
ถูกต้องเอาจริงนะคือคดีนี้มันก็แม้ว่าจะคืบหน้าไป เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะฟันทงได้ว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริง
แต่คุณผู้ชมคือเขาก็มีการให้กำลังใจให้กำลังใจทั้งฝ่ายของลุงพลด้วย
ฝ่ายพ่อแม่ของน้องชมพู่ด้วยทีนี้มาดูลุงพลกันหน่อยดีไหมคะ
คราวนี้นี่ลุงพลหลั่งน้ำตาอีกแล้วนะคุณสืบสกุลร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่ามีคนดูสิคะเดินทางมาให้กำลังใจลุงพลถึงบ้านเลย
แล้วที่มาให้กำลังใจบีบมือลุงแน่นเลยนะแล้วก็บอกด้วยว่าเชื่อ
ว่าลุงคือผู้ที่บริสุทธิ์เอาอยากดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
ตอนที่ชาวบ้านมาให้กำลังใจลุงค่ะ ครับ สู้เอ้าความดียังสิชนะทุกอย่าง นั่นแหละเด้อกำลังใจ ครับ ก็ได้เคลียร์ปัญหา

คนกลุ่มนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ญาติกันแต่ก็ยังมาให้กำลังใจ
จับมือลุงพลแล้วก็ให้ลุงพลได้สู้

ลุงอยากได้รับกำลังใจจากญาติแบบนี้

เพราะลุงพลแกก็ยืนยันว่าแกเนี่ยคือผู้บริสุทธิ์นะคะ

ก็คุยกับคุณสมพรมาตรักษ์ก็บอกว่า

เส้นทางนี้พอดีก็เลยตัดสินใจ
ผ่านบ้านลุงพลก็แวะหาลุงพลหน่อยละกัน
เพราะว่าตามข่าวน้องชมพู่มานาน
มองถูกสงสัยจากแม่น้องชมพู่ว่าเป็นคนทำ
แต่ในใจแล้วเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ตามข่าว
เขาก็เชื่อว่าไม่มีทางหรอกที่ลุงพลจะทำแบบนั้นกับน้องชมพู่
เพราะดูลุงพลแกก็เป็นคนดีรักเป็นห่วงหลานดี
เหมือนกับตัวของคุณสมพรที่แวะมาเยี่ยมลุงพลนะ

แล้วจะไปทำกับลุงพลได้ยังไง

บอกว่าสงสารพ่อกับแม่
เข้าใจดีหัวอกของคนเป็นแม่ที่สูญเสียลูกไปนะครับ
แล้วก็เข้าใจชาวบ้านกกอกทุกคนเลยนะ
อยากให้ทุกคนสู้และขอให้คดีผ่านพ้นไปได้โดยเร็วนะครับ
โดยก่อนจะเดินทางกลับนะครับ
แม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าขอบคุณทุกคนมากดีใจที่ได้กำลังใจ
ทั้งจากคนในพื้นที่ชาวบ้านกกอกเองด้วยกัน
และคนนอกพื้นที่ส่วนใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจแม่ก็ตามนะฮะ
แต่แม่เนี่ยก็รู้ตัวเองอยู่นะครับฟังเสียงหน่อยไหมฮะ แม่ดีใจที่ชาวบ้านมาให้กำลังใจแม่นะชาวบ้านคือคนที่อยู่กับแม่รู้จักพ่อแม่ดี เขามาให้กำลังใจเรามันต้องมีเหตุผลสิ อืมครับ คือบางครั้งบางครั้งการรับฟังข่าวก็อาจจะไม่ได้บอกตัวแม่ทั้งหมดหรือว่ายังไง คนที่รู้จักพ่อกับแม่
คือคนในหมู่บ้าน ถ้าเขายอมมาให้กำลังใจเราไม่รู้แล้วล่ะว่าเขาคิดยังไง คุณผู้ชมครับสำหรับคดีของน้องชมพู่มันก็มีคืบหน้าออกมาเนี่ยแหละฮะ
อย่างเรื่องของผลชนะสูตรจากสามสถาบันนะครับเรื่องของครอบครัวนะครับ
แล้วก็เรื่องของ ไลน์ปลอมข้อความปลอมที่มีการแชทคุยกับคุณแม่
อันนั้นก็รู้แล้วว่าเป็นไลน์ที่ไม่ใช่ไลน์ของรองพบตร.
ส่วนวันนี้ล่าสุดรายงานข่าวแจ้งออกมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน
สอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยมีการตั้งสมมุติฐานไว้สามประเด็นนะครับ
ก็คือ หนึ่ง น้องชมพู่อาจเดินหลงป่าและขึ้นไปเสียชีวิตเองด้านบน
เพราะในวันที่น้องหายไปอุณหภูมิวันนั้นคือ สี่สิบสอง องศาถือว่าร้อนมาก
มีคนพาน้องชมพู่เดินขึ้นไปและอาจจะทำให้น้องเสียชีวิตเอง
เพราะขาดอาขาดอาหารและน้ำ
และสามน้องชมพู่อาจจะเสียชีวิตเองด้านล่างเขา
และมีคนนำศพขึ้นไปไว้เพื่อทำการอำพรางคดีและมีการจัดฉาก
ยังคงตั้งไว้สามประเด็นไม่ตัดประเด็นใดทิ้งฮะ
เราอยากจะได้ข้อสรุปเร็วนะคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะ
เข้าสู่วันที่ หกสิบสาม แล้วนะคะ ก็ยังคงเกาะติดยังติดตามเรื่องนี้อยู่นะคะคุณผู้ชม